ผู้สื่อข่าวหลายสำนักเลยนะคะ
ไปรอทำข่าวที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด
จะเดินทางเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจอีกครั้ง
แต่คนที่เดินทางมาเข้าให้ปากคำวันนี้
กลับกลายเป็นตัวแทนบริษัทไฟแนนซ์นะคะ
วันนี้เดินทางเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
นายสัญชัยนพรัชทีมฝ่ายกฎหมายบริษัทราชธานีลิสซิ่งจำกัด
ซึ่งเป็นบริษัทไฟแนนซ์รถยนต์ลัมโบกินี่ของนายอัครกิจ
สามีของแพทย์นับประพาตันตระกูล
เดินทางมาค่ะวันนี้นำเอกสารการเช่าซื้อเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติด
แล้วก็เปิดเผยด้วยนะคะว่าได้นำเอกสารเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ของรถคันดังกล่าวมาด้วย

ส่วนจะมีการเรียกมาพบอีกหรือไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนซะก่อน
แล้วก็ยังไม่หมดสัญญาเช่าซื้อด้วย
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ บอยเนี่ยรับสารภาพว่าค้ายา บอยสารรับสารภาพว่าซื้อรถคันนี้มา บอยบอกว่าขายรถคันนี้ให้เบนซ์ถูกต้องไหมครับ เบนซ์ไปเอาเงินจากไหนเบนซ์ก็บอกว่ายืมเงินบอยอีก มันก็กลับไป
มากันจริงๆจริงๆเราอยากให้เขามานานแล้ว แล้วก็วันนี้ที่มาก็คือให้เขาแสดงความ ข้อมูลที่ยังยังไม่ครบถ้วนที่เขาจะอ้างถ้าหมดข้อมูลที่จะอ้างแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะดำเนินการต่อไปละ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสก็ได้เคลื่อนย้ายไปที่สำนักงานปปสแล้วนะคะ
เพื่อให้เจ้าตัวนั่นก็คือคุณเบ้นเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับเอกสารหลักฐานต่างๆมาชี้แจงว่าที่ไปที่มาของรถคันนี้ได้มาอย่างไร
ซึ่งถ้าหากว่าชี้แจงไม่ได้ทั้งหมดทรัพย์ทั้งหมดก็จะต้องตกเป็นของแผ่นดินต่อไปค่ะ